ไปดูอีกแห่งหนึ่งที่จังหวัดกระบี่อันนี้เป็นอุบัติเหตุคุณผู้ชมค่ะ
รถบรรทุกสิบล้อสิบแปดล้อนะคะ
พุ่งเข้าชนร้านข้าวต้มริมทางนะคะ
แล้วก็ทำให้ไปชนเสาไฟฟ้าหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิด
แม่ค้าพ่อค้าริมทางหนีตายกันจ้าละวันค่ะ
โอ้โหของใหญ่ของหนักเลยคุณผู้ชมค่ะแล้วพุ่งเข้าชนริมทาง มันหัก
ต้องระวังเลยค่ะมันเกิดขึ้นได้อันนี้ไปชนเสาไฟฟ้าแล้วก็หม้อแปลงไฟฟ้าก็ระเบิดเนี่ยมันก็ซ้ำซ้อนนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่รถพ่วงสิบแปดล้อซึ่งคันนี้บรรทุกหินมานะคะ
แล้วเสียหลักชนร้านค้าชนเสาไฟริมทางไฟดับค่ะ
หม้อแปลงระเบิดหลายครั้งเลยคุณผู้ชมค่ะ คนก็ไม่ต้องพูดถึงค่ะ
ต้องหนีตายกันก่อนเลยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้าน
ข้าวต้มโกชายริมถนนเพชรเกษมนะคะตรงจังหวัดกระบี่เมื่อคืนนี้นะคะ
ตอนประมาณสี่ทุ่มนะคะรถสิบแปดล้อซึ่งบรรทุกหินมาเต็มคันค่ะ
เศษหินเนี่ยร่วงจากรถกระจายเกลื่อนเลยค่ะ
แล้วก็มีรถชาวบ้านถูกชนพังเสียหายหลายคันนี่รถเข็นก๋วยเตี๋ยว
นะคะเสาไฟฟ้าหักด้วยนะคะหนึ่งต้นมีผู้บาดเจ็บหนึ่งคน
ก็คือเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละค่ะนะคะ
เจ้าของร้านข้าวต้มบอกว่าเขากำลังทำอาหารอยู่หน้าร้าน
ตอนนั้นมีลูกค้าอยู่ประมาณสี่ห้าโต๊ะก็ได้ยินเสียงดังมาจากถนน
รู้ตัวอีกทีรถก็พุ่งมาแล้วค่ะนะโชคดีที่เสาไฟฟ้าเนี่ย
บังหน้าร้านเอาไว้ก็เลยพุ่งมาไม่ถึงร้านเขาค่ะ
ส่วนคนขับรถพ่วงค่ะโอ้เนี่ยร้านแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี้
โดนไปเต็มเลยนะคะคนขายนี้ได้รับบาดเจ็บนะคะ
คนขับรถคือนายธวัชชัยค่ะบอกว่ากำลังจะไปส่งหิน
แต่ขับขับมาเนี่ยเกิดหลับในค่ะรถก็เลยเสียหลัก
แล้วก็เนี่ยค่ะพุ่งไปชนข้างทางแบบนี้นะคะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุ
ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายค่ะโอ้โหถ้าง่วงต้องจอดพักก่อนนะคะ
ริมทางเพราะว่าเกิดขึ้นมาแล้วก็อย่างนี้ค่ะ

ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นรถกระบะเสียหลักค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูไปพร้อมกันนะคะ
ขับมาถนนก็ลื่นทัศนวิสัยไม่ดีเลย
แล้วก็เสียหลักพุ่งลงถนน

แล้วพุ่งลนตัดหน้ารถคันนี้นะครับ
พุ่งลงเกาะกลางถนนแบบนี้แหละค่ะ
นี่คือกล้องหน้ารถของรถกู้ภัยพอดี

เขากำลังจะเอาตัวคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล

แต่กู้ภัยก็ ไม่สามารถช่วยได้นะคะ
ต้องนำคนเจ็บในรถตัวเองไปส่งโรงพยาบาลก่อน
เขาก็แจ้งให้กู้ภัยอีกคันนึงมาช่วยต่อไปค่ะ
อุบัติเหตุนี่เกิดได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
คุณผู้ชมระมัดระวังกันด้วยค่ะ